อีกหนึ่งที่ให้คุณชนะไปส่องดูใกล้

เขาทำพิธีล้างป่าช้าไร้ศพ

เฮ้ย เจอนางฟ้าในหลุมเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้วอยู่หลุมไหนเดี๋ยวเราจะบอกคุณผู้ชมนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นค่อยค่อยดูกันไปนี่เป็นพิธีล้าง
ช้าศพไร้ญาติที่สุสานมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีช่วงสงกรานต์เนี่ยนะหลายคนก็ไปเที่ยวกัน
แต่บางส่วนเขาก็มามาร่วมงานในงานครั้งนี้
ว่ากันว่าครั้งนี้นะคะมีการเปิดหลุมหลายหลุม
เพื่อให้สาธุชนได้ร่วมกันทำบุญให้กับศพไร้ญาติไง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเขาว่ากันว่าโชคดีค่ะ
โชคดีที่มาเจอหลุมที่

สิบแปดสิบแปด เดี๋ยว ฮะ ไม่ได้ตีกอล์ฟ

ไม่ใช่หลุมแบบนั้นแต่มันคือหลุมศพที่

ค่ะหลุมห้าหกสามได้พบกับ
ร่างของนางฟ้าที่ไม่เน่าเปื่อย
สาธุชนสนอกสนใจอย่างมากก็เลยแต่งกายชุดนางฟ้าเป็นชุดสีขาวค่ะคุณ
แล้วก็หอบแห่เอาร่างนางฟ้าไปเก็บไว้ที่มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน
เดี๋ยวจะรอในการทำพิธีชาปนกิจศพของร่างนางฟ้านี้ต่อไป
ซึ่งในหมู่ผู้ที่มาร่วมงานล้างป่าช้านี่นะคะเชื่อว่านางฟ้าเป็นศพของผู้มีบุญ
คนที่ล้างป่าช้าแล้วไปเจอร่างนางฟ้าเนี่ยถือว่าได้บุญได้กุศลมากด้วยนะ
ซึ่งการล้างป่าช้าที่อุดรธานีครั้งนี้ค่ะเจอร่างนางฟ้าสองร่าง โดยวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะทางมูลนิธิจะปิดป่าช้าค่ะ
เจอนางฟ้านางสวรรค์ ปกติคุณชนะเคยเจอไหม?
เคยเจอนะ เคยเจอนางฟ้าตอนนั้นคุณไปล้างป่าช้าที่แถวไหนนะ
เรียบด่วน หรอมันสุสานอะไรแถวนั้นน่ะ
เออเรียบด่วนรามอินทานั่นน่ะ

เขาเป็นวันที่นรกปิด